ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต สวัสดีครับและ
คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อแก้วตาดวงใจของครอบครัว
ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงต้องนอนติด
ทำให้ต้องขายทรัพย์สินที่มีทุกอย่าง
เพียงเพื่อรักษาหัวใจดวงนี้
ให้อยู่กับครอบครัวนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้

หนูและทุกคนในครอบครัวจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ
เพื่อดูแลน้องฟ้าให้ดีที่สุด
ตลอด สิบเอ็ด ปีที่น้องฟ้านอนอยู่บนเตียง
ผมก็ไม่เคยท้อถึงแม้ทำงานหนักแค่ไหน
ผมก็ไม่หวั่นจะขอดูแลน้องฟ้า
จนกว่าผมจะหมดลมหายใจ

ขอให้น้องฟ้ามีชีวิตอยู่กับฉันนานๆ อ่าน้องฟ้าตุ๊กตาสุขสันต์วันเกิด

ก็ปกติดีพอได้เก้าเดือน

ก็ไปหาหมอบ่อย
ฉันก็เห็นหลานมาตั้งแต่
เริ่มต้นพอโตขึ้น
เขาก็บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง

หมอบอกว่าต้องเจาะคอใส่เครื่อง

เพราะว่าน้องฟ้าหายใจเองไม่ได้
ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ปีนึง
หมอก็ให้เครื่องช่วยหายใจมาอยู่ที่บ้าน

หมอบอกว่าห้าแสนห้าหมื่น
น้องฟ้าเขานอนอยู่บนเตียงนี้มาสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ตั้งแต่น้องฟ้ามานอนตีเตียง
ขายนาขายควายขายที่ไปตั้งหลายอย่าง

ที่ขายได้ก็เอามาเพื่อรักษาน้อง
ผมก็จำเป็นต้องขายวัวขายควาย

ผมก็ขายที่นาอีก

เพราะว่าไม่มีตังค์ไปรักษาหลาน
เสียดายก็ไม่เป็นไร

น้องฟ้าป่วยมาสิบกว่าปี

ช่วยแม่ช่วยพ่อเขา
พ่อเขาไม่อยู่เราก็ดูแล

เขาพูดไม่ชัดแต่ว่ายายรู้
ที่มานอนรวมกันก็เพราะกลัวเครื่องช่วยหายใจมีปัญหาเวลาไฟดับ

เวลาไฟดับนี่เครื่องก็ดับไปทันทีเลย
เวลานอนแฟนผมจะถือไฟฉายไว้ตลอด
ผมต้องวิ่งไปติดเครื่องปั่นไฟ

ทุกวันนี้ยายมานอนใกล้น้องฟ้าเพราะว่าเป็นห่วงเขา
เวลาไฟดับพ่อแม่เขาไม่รู้สึกเราก็พอได้ปลูก

ก็ทนได้ ขอให้หลานปลอดภัย
ทุกวันนี้ก็จะตื่นมาตีสองมาก่อขนมไปขายที่ตลาด ช่วยขูดมะพร้าวช่วยทำขนมเปียกปูน วันๆได้นอนสองสามชั่วโมงบางทีวูบไปเลย และบางทีผมก็ต้องไปช่วยตากับยายทำนา ผมก็จะออกไปทำนาบ้างทำงานรับจ้างบ้าง
ถ้าเขาจ้างอะไรผมก็ไป
ยายสารหัวบางวันก็ได้สี่ห้าใบใบละยี่สิบบาท
ทำหอนบ้างทำไม่กวดบ้างสลับกันไป
ก็อยากให้กำลังใจตาอำกับยายเปื้องการแล้วก็ใสต่อสู้ชีวิตให้ถึงที่สุดจ้ะ
จะไม่ละทิ้งเขาแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเราก็จะรีบมาดูทันทีเลย
ตลอด สิบเอ็ด ปีผมไม่เคยท้อ
ผมมีกำลังใจที่ดี
หลานเขาเป็นกำลังใจให้ผม เมื่อผมกลับบ้าน
เห็นหลานผมก็มีเรี่ยวแรงขึ้นนะครับ
สู้ชีวิตต่อไป เพื่อหลานของผมครับ
ถ้ามีเงินเยอะก็อยากจะไปซื้อที่นามาคืนให้ตากับยาย
ยายอยากได้เครื่องหายใจอันใหม่เพราะว่าอันนี้แบตมันเสื่อม

เผื่อพ่อแม่เขาไม่อยู่แบบสำรองมันก็ทำงานของมัน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่าง
เปิดทางให้สม
ดังใจ ถึง นาน เพียงใด จะ เอ๋ทำอะไร
หัวใจจะคอยจะทน
นี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้นะฮะน้องฟ้า
ลมหายใจของทุกคนในครอบครัว
เสมือนเครื่องช่วยหายใจ
ที่ทำให้น้องฟ้าได้มีชีวิตอยู่ต่อ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของแม่การจากจังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ที่นี่

แล้วมาเจออาการน้องตอนกี่ขวบครับ
ตอนนี้เก้าเดือน เขาเป็นหอบหืด
พอปีหกเดือนก็ไปนอนโรงพยาบาล
ไปนอนประมาณปีหนึ่ง
คุณหมอก็ให้เครื่องมาดูแลที่บ้าน

เพราะกล้ามเนื้อส่วนปอดเขาจะไม่แข็งแรง
และเห็นบอกว่าอุปสรรคของบ้านหลังนี้ก็คือกระแสไฟฟ้า

บางวันมันแดดเปรี้ยงมันก็ดับจ้ะ
ไฟมันจะดับปุ๊บไปเลยเครื่องมันก็จะดับ
เอาแล้วช่วงที่ไฟดับแล้วแม่ทำยังไงอะครับ

เครื่องปั่นไฟเอามาจากไหนกันครับ
เป็นคนซื้อให้หลาน
ก็เงินที่บอกว่ามีขายทุกสิ่งทุกอย่าง
พยายามหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือชีวิตหลานสาวคนนี้เอาไว้

แม่เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทุกคนในบ้านใจหายใจคว่ำกันหมดเลย
เกือบทำให้น้องฟ้าต้องจากทุกคนในบ้านไปเลยเหรอ

น้องฟ้ากินปลาดุกเสร็จ
น้องฟ้าก็นอนหลับไปเครื่องมันก็หลุด

น้องฟ้าหยุดหายใจไป
พ่อมาแต่ นามาเจอ
ปั๊มหัวใจแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
ใจหนูหายใจหนูคว่ำหมด
คิดว่าลูกจะจากหนูไป
ผู้หญิงคนนี้จะออกจากลูกได้ก็ต่อเมื่อไปทำขนมทำงานเท่านั้นเอง
พอเสร็จจากทำขนมแม่ก็ต้องละมือมาแล้วก็ มาดูแลลูกต่อ
อย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้มา

จะดูแลน้องฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังต้องทำมาหากินกันเนอะ
ขนมเปียกปูนกับมันเส้นจ้ะ
ทำขนมนี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแม่
ตีสองลุกขึ้นมาก่อขนม
พอตีสามครึ่งก็ใส่รถเข็นไปขาย
พอหกโมงถึงเจ็ดโมงก็กลับมาช่วยยายทำกับข้าวให้ยายกินเสร็จ
ก็มาช่วยยายทำหวด

ถ้าวันไหนซื้อของเยอะก็ไม่เหลือ
ถ้าวันไหนซื้อของมาเยอะก็เหลือ
แม่การแม่การขายอยู่ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดบ้านนนบากอุดรเจริญหมู่สิบ

ก็มีบ้านอื่นเขามารับห้าถุงสี่สิบบาท

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าใครที่อยู่ทางนั้นนะฮะ
หรือว่าเป็นร้านค้าร้านขายที่มารับขนมพวกไปขายเนี่ยนะครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งล้านนะร้านแม่การนะ
เพราะว่าจะได้เอาเงินนี้มาอุดหนุนจุนเจือครอบครัวกันนะครับ
จะสู้ให้สุดชีวิตเพื่อลูกสาวและครอบครัว
แต่ถ้าเผื่อว่าน้องฟ้าดูอยู่ทางบ้าน
และเขาได้ยินแม่การ
มีอะไรที่อยากจะบอกกับน้อง

และอยากจะสู้สุดชีวิตเพื่อน้องฟ้า
จะได้อยู่กับแม่เป็นนาน

เห็นบอกว่าขายไล่ขายนาขายวัวขายควายเลยเหรอ

เพื่อให้น้องฟ้ามีชีวิตนาน

ถ้าผมเป็นแทนน้องฟ้าได้

สุดชีวิตของผมเลยครับ
เห็นตาบอกว่ากลับมาจากทำงานเหนื่อย

แล้วตาช่วยดูแลหลานคนนี้ยังไงได้บ้างอะครับทุกวันนี้ ผมก็ช่วย
ป้อนข้าว ให้หลาน
มาจับแข้งจับขาให้หลาน
แล้วก็ เล่นกับหลานเล่านิทานให้หลานฟังครับ
เล่าไปหลานก็สนุกแล้วก็ยิ้ม
ผมก็ชื่นใจที่ผมทำให้หลานมีความสุขครับ

น้องเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นตอนมันแต่โรงพยาบาลใหม่ๆก็ดีขึ้น ขาแขนเพิ่นก็โยกได้ พออยู่โดนไปหลายปีไปขาเพิ่นก็บ่มีค่อยมีแห้ง แล้วเราต้องช่วยกันยังไงก็ช่วยกายภาพบำบัด กันอย่างเงี้ยเหรอฮะ ช่วย การ ออกกำลังกายเพิ่นบีบขาให้เพิ่นก็ซอยเพิ่นปั่นจักรยาน
ยายก็เหมือนกันนะฮะดูแลหลานแล้วก็

ยายแล้วต้นไม้กวาดนี่ยายไปเอามาจากไหน

แล้วอย่างนี้ยายขายด้ำเท่าไหร่

เขามารับยี่สิบบาทจ้ะ วันหนึ่ง

ถ้าพ้นยากก็ได้สี่ห้าหกใบนั่นล่ะ

ดูหลานไปด้วยนั่งสารไปด้วย ดูแลหลานไปด้วย

เนี่ยเราก็ไปนั่งสารอยู่ใกล้น้องฟ้าได้

ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแล้วจะสั่งล่ะครับ
สั่งกับใบละยี่สิบบาทเพิ่นซื้อ
เอางี้ละกันขอเป็นตัวแทนของยายนะ

หวดแม่เอ้ยหวดจ้าหวด ใบละ

ที่เพจเกมต่อชีวิตกันแล้วกันเดี๋ยวประสานไว้ให้นะ

เป็นอะไรกับครอบครัวนี้ครับขอโทษ

เมฆมาเกือบทุกวันไหมบ้านหลังเนี้ย

มาเล่นกับน้องฟ้าเพราะว่าน้องฟ้า
พอได้ยินเสียงพระเมฆเขาก็เรียกหาเลย

ป้าได้ให้กำลังใจคนในครอบครัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็บอกให้ถึงจะเป็นอย่างไร

คนที่เขาเป็นกว่าเราเขายังสู้ได้

ถึงจะไม่ใช่สายเลือดโดยแท้จริงเลยเนี่ย
แต่การให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ
เวลาเราได้รับกำลังใจแล้วเรารู้สึกยังไงกัน
ดีใจที่มีคนให้กำลังใจ

คอยให้กำลังใจไม่ให้ท้อแท้
พี่การวันนี้ครับเป้าหมายจริงแล้วเนี่ย
วิกฤตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของครอบครัวเราคืออะไรครับ

แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
พี่การคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ไปซื้อเครื่องใหม่ที่มันมีแบตเตอรี่
เพื่อที่ไฟดับมันจะได้ไม่ดับ
น้องฟ้าจะได้หายใจได้
ถ้าไฟดับเครื่องมันดับ
น้องฟ้าก็จะเสียชีวิตได้เพราะว่าเครื่องมันดับอะจ้ะ เพราะฉะนั้นเครื่องช่วยหายใจนี้มีความ
สำคัญกับเด็กน้อยมากนะครับ

คุณผู้ชมครับพ่อแม่คือพระของลูก
คำพูดนี้ผมว่าไม่เกินความจริงนะครับ
เพราะว่าเราจะเห็นได้จากความเมตตาของตาอำของเยเปื้อง
ที่มีต่อลูกสาวก็คือพิการ
และก็ได้เห็นความรักรุ่นสู่รุ่น
ก็คือความรักของพี่การผู้เป็นแม่
ที่มีต่อน้องฟ้าลูกสาวตัวน้อย
ช่วงหน้านะครับมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
สามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นคว้าเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
เกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ขูดมะพร้าวและคันกะทิ
ให้ได้ปริมาณเส้นแดงที่เรากำหนดเอาไว้
ภายในเวลาสามนาที